สามีภรรยาคู่นึงเขาบอกว่าสามีนะรักภรรยามาก
ภรรยาเป็นชาวเมียนมาคู่นี้เขาอยู่กันมาจนอายุหกสิบกว่าแล้ว
ทีนี้ภรรยาเนี่ยตาบอดนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นผู้ป่วยติดเตียง
รักมากสามีดูแลตลอดนะหาเงินหาอะไรมาได้ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำดูแลเมียไม่ห่าง
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นสามีคนนี้ค่ะเขาเอาน้ำมันราดเมียแล้วจุดไฟเผา
เมียถูกเผาทั้งเป็นเสียชีวิตคาบ้านนะคะทุกคนตกใจกันมากว่าเฮ้ย
นี่เรื่องจริงเหรอนี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะ
หลังจากที่เขาก่อเหตุแล้วนายสมรคนนี้ นอนกอดร่างที่ไหม้เกรียมของภรรยา
ร้องไห้ไม่หยุดพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านคำภูเงิน
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ตำรวจสภดงเย็นก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะคะ
เบื้องต้นในที่เกิดเหตุเนี่ย ร่างของนางศรีนวลภรรยา
ถูกไฟไหม้เกรียมทั้งร่าง ข้างๆบ้านมีน้ำมันดีเซลบรรจุขวดตั้งอยู่สองขวดค่ะ
นางศรีนวลผู้ตายเนี่ยเธอเป็นคนตาบอดกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
นายสมรก็อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เลย อยู่ในสภาพเมาพูดไม่รู้เรื่อง
ร้องไห้นอนกอดศพเมียอย่างเดียว

แล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพดงเย็นค่ะ
เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์สองคน

นายสมรคงไปขโมยน้ำมันจากรถไถนาข้างบ้านมาใส่ขวดแน่

แล้วเมื่อเช้านะฉันขายของอยู่

เอ้านางศรีนวลนอนอยู่ในครัวนะคะ

จากนั้นชาวบ้านอีกคนนึงคุณพัชราภาค่ะ

ปรากฏภาพที่เห็นคือ

เอาขวดน้ำมันราดอะไรบางอย่าง

พัชราเห็นอุ้ยเดี๋ยวไฟไหม้แล้วลุกลามขึ้นมาทำไง

แล้วนายสมรก็เอาแต่นอนกอดร่างเมียร้องไห้ไม่คุยกับใครเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่านางศรีนวลกับนายสมร
เพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ได้สองสามปี
ปกติก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
ยิ่งระยะหลังนางศรีนวลสายตาพร่ามัว

แต่นายสมรเนี่ยก็จะคอยหาข้าวหาน้ำ

เลยไม่คิดเลยนะคะว่านายสมรจะก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ น้ำมันอยู่รถบ่มีก็เลยว่ามันมาแตะไสพะนาว่า ไปเบิ่งดูเถ่าปะตารถยวนอยู่น้ำมันเฮา

ใช้ความรุนแรงในครอบครัวหรืออะไรเลยและเท่าที่เห็นเนี่ยนายสมรคนนี้รักเมียมากนะทำงานได้เท่าไหร่ซื้อนมซื้อข้าวดูแลให้เมียหมดเลยทุกอย่าง
แต่สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นอยู่เหมือนกันว่าพฤติกรรมแปลกไป
คือนายสมรดื่มเหล้าทุกวันแล้วก็หมกตัวอยู่แต่ในบ้านค่ะ
คุยกับคุณพัชรีน้องสาวของนายสมรนะคะก็บอกว่า
พี่ชายพาพี่สะพ้ายกลับมาอยู่บ้านเมื่อสามปีก่อน
เธอก็สร้างบ้านให้อยู่แล้วก็ให้พ่วงไฟพ่วงน้ำประปามาไว้ พี่ชายก็จะเป็นคนโผงผางหน่อยพูดจาเสียงดัง
ก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำก็มักจะทะเลาะกับเมียอยู่บ่อยครั้งแต่ระยะหลังเนี่ยที่พี่สะพ้ายเริ่มป่วยตามองไม่เห็นไปไหนมาไหนไม่ได้พี่ชายก็ไม่เคยทิ้งเลยนะ
ดูแลเป็นอย่างดีเชื่อว่าที่ก่อเหตุอาจจะขาดสติ
เพราะเมาเหล้า และเพื่อให้ชาวบ้านเขาสบายใจ
เบื้องต้นทางครอบครัวเองก็จะมีการนิมนต์พระมา
ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนะคะแล้วก็จะลื้อถอนบ้านหลังนี้ออกไปค่ะ
ดูแลกันดีนะเพื่อนก็ take care กันดีอยู่
เพียงแต่ว่าผู้ผู้ตายนี่เพิ่นสิ
ช่วงนี้นะหลังมานี่ปีหลังมานี่ตาเพิ่นจะมองไม่ค่อยเห็น
อาจจะอยู่กินลำบากในจักน้อยก็แล้วจะเป็นภาระเจ้าของในจักน้อย
ภาระของคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็เลยว่านอกเหนือไปจากนั้นเท่าที่อยู่กันก็ไม่เคยไปเห็นเพิ่นทะเลาะกันดอก
แต่ว่าก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะอารมณ์คุยเสียงดังในจังหน่อย

ส่วนทางคดีนะคะหลังจากที่ตำรวจคุมตัวนายสมรมาสงบสติอารมณ์
แล้วก็สอบปากคำต้องใช้คำว่าพยายามสอบปากคำค่ะ
ว่านายสมรเคยจะก่อเหตุฆ่าภรรยามารอบนึงแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จ
เลยมาก่อเหตุครั้งนี้ขึ้น ทีมข่าวก็พยายามคุยกับลุงสมรนะคะ
ยังเมาอยู่แต่เขาพูดว่าไงรู้ไหมพี่อุ๋
เขายังพอเล่าได้บ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงมากน้อยแค่ไหน

เขาบอกเขากับเมียไม่มีทางออกแล้ว งานก็ไม่มีทำหนี้สินก็ท่วมหัว
โรคประจำตัวก็รุมร้าวลูกเต้าก็ไม่สนใจ อยู่แบบนี้ ตายดีกว่า
เลยคิดว่าเราจะตายไปด้วยกัน ซึ่งเมียก็เห็นด้วยยังบอกเลยว่า
เราตายไปด้วยกันเลยนะพ่อ พอดื่มเหล้าเมาเลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
เอาน้ำมันที่เตรียมไว้เนี่ยราดลงบนตัวภรรยาแล้วจุดไฟเผา
ส่วนตัวเองก็กอดภรรยาไว้ไฟก็เลยเริ่มไหม้จากร่างของภรรยาก่อน
แต่เพื่อนบ้านมาช่วยกันดับไฟเขาก็เลยรอดเมียก็เลยตายค่ะ
คิดน้ำลูก คิดน้ำเมีย ซึ่งเขาน้ำซ้ำปลาหลายอย่าง มันก็เลยเอาน้ำมันกินได้
ตอนนี้ตำรวจก็นำร่างของนางศรีนวลไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะคะว่าเธอเสียชีวิตจากการถูกไฟเผา

เธอเสียชีวิตก่อนหน้านั้นก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วย
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหานายสมรไปแล้วนะคะ
ความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา

ปอดของนางศรีนวลมีเขม่าวควัน

เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน

แต่ยังไงก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ